ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็อยากเตือนภัยเหมือนกันนะคะ
เด็กเราปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้จริง
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ผู้ปกครองเนี่ยปล่อยน้องปล่อยเด็กเจ็ดขวบ
ไปตลาดกับแม่ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าเด็กวิ่งเล่น
แล้วดู เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ไป จับ ต้นไม้ที่เขาประดับ ไฟ ข้างซ้ายนี่เป็น อะไรอะ มือ หรือ โลก ข้าง อื
พอไปจับปั๊บไฟมันดูดคุณดูดมือเด็กแบบนี้เนี่ยแหละ
ไม่รู้ว่าสายไฟที่ประดับต้นไม้มันเป็นสายไฟเก่าชำรุดด้วยหรือเปล่า
แล้วเนี่ยค่ะเกือบจะเป็นเหตุสลดอยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคุณแม่วัยสามสิบปีคุณแม่สรัญญาเอกตาแดงเนี่ย
คุณแม่ของน้องวัยเจ็ดขวบก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเป็นอุทาหรณ์นะ
แล้วชี้ให้ดูดูสิที่ขาของลูกที่มือของลูก

คือแม่บอกนะคะว่ารอยไหม้ที่ขาซ้ายเหนือข้อเท้าเป็น รอยแล้วก็มี ตัว
แล้วที่มือลูกเป็นแผลแบบพองเป็นจุดตรงมือซ้ายมือขวา
เพราะว่าลูกเอามือไปสัมผัสกับไฟโดยตรง
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าคุณแม่กับลูกชายไปซื้อของที่ตลาดต้นตาล
ที่นั่นเขาก็จะตกแต่งสถานที่ค่ะเอาไฟมาประดับต้นไม้
ทีนี้ลูกก็วิ่งเล่นกับเพื่อนไงเผลอไปจับต้นไม้ที่มีการประดับไฟ
แล้วสายไฟมันพาดอยู่ใช่ไหมน้องโดนไฟดูด
ตอนแรกยังคิดว่าลูกล้มธรรมดาหรือเปล่า
แต่พอถามไปถามมาเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าลูกเนี่ยเหมือนโดนไฟดูด
ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลเลยตอนนั้นน่ะลูกดูอ่อนแรงแล้วเดินไม่ไหว
แต่ถามว่าตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างคุณแม่
คุณแม่บอกนี่ไงก็มานั่งเอามือให้กับพี่นักข่าวดูได้เนี่ย
หมอบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วอาการดีขึ้นให้กลับมาบ้านได้
แม่บอกว่าตัวคุณแม่ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไรหรอกนะ
เพราะว่าทางตลาดเองก็ ติดต่อ มามาแสดงความรับผิดชอบ น่า จะดู
แต่แม่บอกว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันมันเป็นเหตุร้ายแรงเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตได้เลยเหมือนกันนะคะ
น้องก็เลยเล่าให้ฟังว่า ไปจับต้นไม้ตามในภาพอะค่ะ
แล้วทีนี้ก็เกิดไฟดูดแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้บอกคุณแม่
ก็นึกว่าล้มธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เค้นไปเค้นมาก็เลยบอกว่า
โดนไฟดูดค่ะก็เลยพากันไปดูสถานที่ตรงนั้น
ก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้คุยกันเรื่องจะเข้ามาขอโทษ
แล้วก็ขอบคุณค่ะแล้วก็แก้ไขตรงส่วนที่
ตรงโดนไฟดูดที่อาจจะไม่ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละคุยกับคุณแม่เสร็จแล้วนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่ตลาดต้นตานแล้วก็ไปดูเลยว่าต้นไม้ที่เขาประดับไฟ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะซึ่งจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่น้องอะ
โดนไฟดูดตอนที่ไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ของตลาดเขาก็มีการซ่อมแซม
มีการแก้ไขตรงนี้แล้วคือเขาเปลี่ยนสายไฟทั้งหมดเลย
มันอาจจะเป็นไปได้นะช่วงนี้คุณทัศนัยคุณผู้ชม
หน้าฝนด้วยไงพอหน้าฝนอะพอฝนตกลงมาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะน้ำฝนมันหยดลงไป
แล้วสายมันรั่วสายมันชำรุดเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า
แล้วสายไฟที่ติดตั้งอยู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยสภาพมันเก่า
ไม่รู้ว่านี่เป็นสาเหตุหนึ่งไหมพอมันเก่ามันก็อาจจะชำรุด
พอเด็กไปจับมันก็เลยถูกไฟดูดแบบนี้อะแต่ก็อย่างน้อยเนี่ยนะคะ
ทางตลาดเขามีการเปลี่ยนเรื่องสายไฟมีการดูแลเรื่องความปลอดภัยให้แล้วด้วยนะคะครับ